มาดูโจรไฮเทคกันหน่อยนะคะที่บอกว่าไฮเทคเพราะว่าไปลักลอบเปิด แอปพลิเคชันธนาคารในมือถือที่เราใช้โอนเงินน่ะกันทุก วันเนี่ย และเอาไปผูกกับบัญชีของคุณยายท่านหนึ่งอายุ เจ็ดสิบสองปีนะคะในพื้นที่จังหวัดปราจีนบุรีและโอนเงินจากบัญชีของคุณยายเนี่ยเข้าบัญชีตัวเองเข้าบัญชีตัวเองหรือเอาไปซื้ออะไรต่างๆเนี่ย ตั้งแต่เดือนกุมอืม อ้อ อ้อ อา ค่ะโอ้โฮนี่ปล้น ภาพันธ์
สิทรเล่าว่าแม่เปิดบัญชีไว้ที่อำเภอประจันตคามสองเล่ม
มีเงินฝากรวมแล้วเก้าแสนบาทค่ะ
แต่มาทราบภายหลังว่าเงินในบัญชีถูกคนร้าย
ค่อยถอนออกไปจนเกือบหมดทั้งสองบัญชี
เหลือไว้หลักร้อยเท่านั้นเอง
คนร้ายเนี่ยก็คือลักลอบโอนและถอนเงินไปสิบเอ็ดครั้ง
นับตั้งแต่กุมภาพันธ์ห้าแสน
ถัดมาโอนถอนเงินไปอีกห้าหมื่น
เดือนมีนาเอาไปอีกหนึ่งแสนห้าหมื่น
แล้วก็มีการลักลอบโอนถอนแบบนี้
จำนวนหลักหมื่นหลักพันหลายครั้ง
ประหนึ่งเป็นบัญชีตัวเองเลยนะคะ
รวมเงินที่ถูกโอนถูกถอนสิบเอ็ดครั้งค่ะ
สูญเงินไปกว่า เจ็ดแสนแปดหมื่น บาท
หลังจากนั้นนะคะเดินทางไปที่ธนาคารค่ะ
เบื้องต้นพบว่าคนร้ายใช้วิธีนำมือถือโอนเงินผ่านแอปพลิเคชันของธนาคาร
แล้วก็ถอนไปถอนไปถอนมาโอนไปโอนมาแบบนี้

พนักงานสอบสวนสพเมืองปราจีนบุรีนะคะบอกว่า
หลังสอบปากคำผู้เสียหายแล้วนะคะทั้งลูกสาวแล้วก็คุณยาย
ออกไม้เรียกผู้จัดการธนาคารมาสอบสวนเพื่อหาเบาะแสคนร้าย
เนื่องจากต้องตรวจสอบเส้นทางทางการเงินอันนี้เช็คง่ายเลย

มันเป็นธนาคารทางอินเทอร์เน็ตนะเนาะโอนไปไหนก็รู้หมดนะคะ
ซึ่ง ตำรวจบอกว่าเดี๋ยวจะเร่งรัดคดีนี้ให้นะคะ
พูดถึงเรื่องของการเปิดแอปพลิเคชันลักษณะนี้หน่อย
มันก็น่าสงสัยเหมือนกันนะเพราะว่าการที่จะเปิดให้ครั้งแรก
เราต้องไปเซ็นร้องขอกับธนาคารเองกับมือ
แล้วทีนี้ใครล่ะใครที่ไปเปิดได้อะ
ใช่แล้วเวลาโอนงงโอนเงินเวลามีการต้องส่งรหัสระเหิดอะไร
มันก็น่าจะเข้ามาที่ แจ้งเตือน มือถือหรือยังไง มือ ถือ
เออเดี๋ยวนี้ให้ตำรวจเขาจัดการแล้วกัน
จริงตำรวจกับธนาคารร่วมมือกันน่าจะหาเส้นทางได้ไม่ยากนะคะ